เราไปเลือกตั้งมาสิ่งหนึ่งที่เราหวังที่สุดคืออะไรค่าไฟถูกลง
ไม่มีตังค์ ครับคือวันนี้กกพนะปัดตกนะลดค่าไฟสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์เพราะตอนนี้เราเกือบจ่ายหน่
ละเกือบห้าบาท ณวันนี้สิ่งหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยเดือนกันยายนเนี่ยน่าจะเหลือสักสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ ค่ะ

ถูกลงไปเยอะพอสมควร วันนี้นายคมกิจตันตระวานิชนะฮะเลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขาเปิด
ถึงข้อเรียกร้องที่หลายหลายฝ่ายเนี่ย ตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องการให้ลดค่าไฟฟ้า เพราะบอกโอ้โหเอาจริงๆทุกคนโดนทุกคนโดนหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยโรงงานโรงแรมธุรกิจทุกอย่างโดนหมดเลย เขาก็เลยต้องการให้ลดค่าไฟฟ้างวดสุดท้ายเนี่ยเหลือสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆลดไปประมาณสักห้าสิบกว่าสตางค์หกสิบสตางค์ การรถไฟฟ้าทุกหนึ่งสตางค์อะเขาบอกไว้เลยว่าจะต้องทุกสตางค์หนึ่งนะฮะที่เขาบอกลดหนึ่งอะจะต้องใช้เงินประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยล้านบาท หากเป็นไปตามข้อเรียกร้อง ที่บอกจะต้องลดขนาดเนี้ยก็ต้อง ใช้งบประมาณสักหนึ่เพื่อ อืม งถึงหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาท

ไปเถอะถ้าสมมติมัน ได้ประโยชน์อะไรส่วนรวมอะเนาะ อันนี้คิดเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางการไฟฟ้าเขาไม่มีงบ แล้วก็จึงใช้วิธีการบริหารต้นทุนที่มีอยู่ในโครงสร้างค่าไฟเนี่ยเพื่อให้การปรับค่าไฟเนี่ยครับ
เป็นภาระกับประชาชนเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับประกอบกับการดำเนินกิจการที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีงบประ
บางส่วนเนี่ยมาช่วยไหมเขาบอก รัฐบาลก็มีงบมาช่วยสนับสนุนนั่นแหละ ดังนั้นหากหากดังนั้นนะฮะอืมคุณอะไรคุณโชกอะไร ผมคิดว่าคุณจะปวดล้มล้มไปไม่ตกใจเลยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะฮะหาก ใคร จะลดค่า ไฟอยู่ที่ สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยเขาบอกเอางี้รอรัฐบาลชุดใหม่ รอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินการ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ไง เพราะไม่กำลัง ซีเรียสกำลัง ซีเรียส เออเอออืม อืม เมื่อไหร่ ล่ะ อืม
ค่าเอฟสตินก็จะถูกลงไปเยอะพอสมควร
คำนวณสูตรไฟฟ้าใหม่หมดเลย หากเปลี่ยนสูตรคำนวณใหม่ก็ต้องใช้อำนาจของรัฐนั่นแหละเข้ามาจัดการอาจจะต้องเป็นครม.โอ้โห ใหม่หรือเป็นคณะรัฐมนตรี ก็อีกไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่อะนะ อ่า ใครจะเป็นรัฐมนตรียังไม่รู้เลยแล้ว ก็คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยรวมทั้งการพิจารณาต้น
ว่าไอ้ต้นทุนทั้งหมดเนี่ยกว่าจะได้ไฟฟ้ามาเนี่ย มันมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวข้องทั้งปตท บริษัทปตทจำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ภาระค่าเชื้อเพลิง ที่เขาบอกเป็นแสนแสนล้านเลยนะ ที่ยังค้างกระจายใช่ไหมแม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันค่าไฟอย่างต้องติดตาม
กันถึงปัจจัยต่างๆด้วยว่าสรุปแล้วมันจะลดลงไปเยอะไหม แต่ลดห้าสิบสตางค์นี่ถือว่าเยอะนะฮะ แต่เยอะสิ พอเบรกนึง ก็นั่นแหละก็เท่าเดิมก็ไม่ ได้ลดก็เท่า เดิมอะ อืม เยอะไปอืมแล้วค่าไฟคุณเป็นไงตอนนี้ เข้าโรงแรมอยู่ไหม ก็คืองั้นเอาสมมติถ้าเกิด เลือก เขาเขายังไม่ได้นายกเราก็ต้องรอไปอย่างนี้
ก็ตอนหาเสียงบอกว่า จะลดค่าไฟแล้วมันไม่เห็นได้เลย ก็ทุกพรรคก็บอกหมดจะลดค่าไฟค่า เอฟ ที เราก็ช่วยก่อน ไม่ได้เหรอ เนี่ยฮะ ใครอะ ก็เขา ยังไม่ได้ตั้งไง เดี๋ยวรอใครตั้งอะ นี่ เพื่อไทยบอกแนวทางแก้ไขค่าไฟสูงในระยะสั้น เนี่ยนะฮะลดค่าไฟต่อหน่วยลงเจรจาขวาข้อยุติเรื่องสัมปทานในอ่าวไทย เนี่ยนะ นี่ของออกของพรรคเพื่อ ไทยตอนนั้นอะแม่อะ อืมอ่าอืม อืม
ต้องลดได้จริงนะคุณดำคุณต้องไปคุยนะกับ พวก พ่อคุณ เขาเนี่ยไม่ ทุกทุกพรรคอะทุกพรรคที่หาเสียงแล้วไปร่วมรัฐบาลอะก็ แค่จำเอาไว้แล้วกันว่าที่เขาบอกว่าจะลดค่าไฟเพราะค่าไฟมันกระทบกับทุก อ่า
เพราะว่าโอ้โหเอาจริงทุกคนโดน
ถึงว่าไอ้ระยะยาว ไหนดูสิอะ คือไหนขอดูเมื่อกี้ว่าถ้า ข้ออันไหนมาทำได้ก่อนอะ อะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยโรงงานโรงแรม
ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟจะถูกลงก็ต้องผลิตไฟฟ้าให้ตรงกับความต้องการ มันก็จะไม่มีค่า เอฟ ที ที่สูง อืม อืม ค่า เอฟ ที ที่เราจ่ายกันเนี่ยคืออะไรรู้เรื่อง
เขาก็ต้องการให้ลดค่าไฟฟ้าง่วงสุดท้ายเนี่ย
มันช่วยได้บางบ้านถูกต้องไหมอย่างบางบางร้านที่ช่วยโซลาร์เซลล์ติดแอร์ได้ตัวหนึ่งหรืออะไรเงี้ยทำไงให้ประชาชนเข้าถึงโซลาร์เซลล์ได้ง่าย แต่อะไรก็